ชื่อนี้ไม่ได้มีที่มาเล่นนะ

ร่วมสมัยพี่แคนดี้รากแก่นคุณผู้ชม
ก็เพราะว่าไม่ได้มูแค่ตัวเองคนเดียว

ชวนเพื่อนด้วยให้มูกันยกคณะกันไปเลยนะฮะ

พาเพื่อนซีร่วมวงการอย่างร็อกกี้สุรบดินค่ะไปทำการ
มูเตลูเอาวะ มูเตลู
อยู่ไม่ได้นะใครที่เป็นสิ่งอัปมงคลเนี่ย
บอกเลยนี่เขาพากันไปล้างซวยล้างอัปมงคลออกไป
คุณผู้ชมแล้วจำกันได้ไหมว่าก่อนหน้านี้พี่ร็อกกี้สุรบดินเนี่ย
เคยให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐว่าอาจารย์วินไทยเนี่ย
ท่านเคยทักเอาไว้ว่าดวงของพี่ร็อกกี้เนี่ยนะ
ต้องไปเอาน้ำจากเบาะน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพระธาตุบังพวนมาชำระล้างสิ่งไม่ดีในชีวิต
ออกไปซะมันจะได้ดีขึ้น
ก่อนหน้านี้อย่างที่รู้กันเขาเจอมรสุมเพื่อนโกงเงินอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
รวมทั้งไปไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผมที่กรุงเทพมหานครด้วย
จะบอกว่าพระแม่ธรณีบีบมวยผมนี่ฉันเคยไป
ปุ๊บได้ปั๊บของจริงขนลุกเลย
แล้วพี่แคนดี้ก็พาพี่ร็อกกี้ค่ะไปทำการมูเตลูแบบจัดเต็มเลย
ไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผมก่อนที่กรุงเทพเนาะแล้วเมื่อวานก็ไปต่อค่ะ
เดินทางพากันไปอาบน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพระธาตุบังพวน
อยู่ที่ไหนล่ะอยู่หนองคายคุณผู้ชม
ช่วงที่อาจารย์วินไทยทำพิธีนี่นะนี่น้ำเขียวนี่แหละ ศักดิ์สิทธิ์เลยอะ
พี่แคนดี้บอกว่าจู่ๆพี่ร็อกกี้ร้องไห้คุณผู้ชมดูดีๆนะร้องแบบไม่มีสาเหตุคนที่ไปร่วมพิธีตกใจนี่นี่
คือมันเป็นความอึดอัดอัดอั้นในใจพอได้ทำปุ๊บปลดปล่อยอย่างที่พี่แจ๊คบอกเลย
ส่วนทางด้านพี่แคนดี้เองก็ตั้งใจจะไปขอพรจากพ่อปู่มุจรินนคราชค่ะ
ธุรกิจตอนนี้แกเยอะเนาะขอให้มันปังทุกอย่างเลย
แล้วก็หยิบเซียมซีเอาตัวเลขมาฝากบันเทิงไทยรัฐกันด้วยค่ะ
เลขที่หยิบได้มานั่นก็คือ สามและสอง สอง เออนะคะ
นี่ค่ะก่อนที่พี่แคนดี้เขาจะหยิบนะ
อาจารย์วินไทยทำการสวดขอพรจากพ่อปู่มุจรินด้วยคุณผู้ชมสังเกตดีๆ
อะได้สามกับสองสองนะแล้วก็ยังไม่หมดค่ะ
แคนดี้ก็พาไปดูเลขทูปในงานบวงสวงต่อด้วย
เลขที่ปรากฏมาเห็นไหมล่ะ
นะคะนอกจากนั้นยังไม่หมด
ไปกันต่อขันน้ำมนต์น่ะยังมีนะเออ
ดูกันแล้วกันนะเออ ดิฉัน ดิฉันพยายามตีเลขแล้วดิฉันมองไม่ ออก โอ้โหดู ยากอะห้า ไหม
เมื่อสักครู่เราเห็นเป็นห้าแล้วก็หกมันขด
ยังไม่หมดพี่นี่ไปงานเดียวมันเยอะขนาดนี้เลย

ล้วงลูกปิงปองจากหีบมงคลในพิธี

เยอะเลยทีเดียวนะนอกจากได้บุญก็ได้เลขมาฝากด้วยนะคะ
ไปต่อค่ะยังอยู่กันที่เรื่องราวของ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคนลุกทุ่งนี่แหละนอกจากพี่แคนดี้
เมื่อวานนี้ลูกทุ่งสาวสุดกระตันยูสายฮาของเราน้องจ๊ะนงพนี
มีคิวงานไปแสดงที่นครราชศรีมาอุ้ยพี่แจ๊คเก่งเห็นแวบตอบได้เลย

นี่ค่ะไปไหว้ย่าโมที่วัดสารลอยค่ะเป็นวัดที่ย่าโมเนี่ยได้สร้างขึ้น
แล้วก็เห็นว่ามีอัฐิของย่าโมอยู่ที่นี่ด้วยนะ
โดยจ๊ะเนี่ยก็ไปไหว้แล้วก็ไปตำหมากถวายหมากพลูเนี่ยถวายย่า
เป็นความสิริมงคลด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ขอโชคลาภจากย่าโมกลับมาด้วย
กับการล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคหน้ารูปปั้นย่านะ
จะได้อะไรยังไงบ้างไปดูกันเลยจ้า

กับแฟนคลับ ตัวแรกก็คือ
เลขอะไรอะ โอเค สาม สามห้า
อ่า สามห้าละอีกอันหนึ่ง ทุกคน อันนี้ หก หกค่ะ สามห้าหกนะคะ เจ็ด หก หก เอ๊
สาธุย่า อ่าเลขอะไรเมื่อกี้ดูไม่ทัน สามห้าหกใช่ไหมอะทวนกันให้นิดนึงแล้วกัน หกนะคะ
ของพี่แคนดี้นะของพี่แคนดี้ได้ทั้งสาม
แล้วก็สามห้าแปดแล้วก็เก้าสี่
ส่วนของพี่น้องจ๊ะของเราเนี่ยได้สามห้าหกมาคุณผู้ชมนะ

ของพี่จ๊ะสามห้าหกเอาเป็นว่า
อนุโมทนาบุญกับสองสาวลูกทุ่งของเราด้วยนะคะ
สาธุอนุโมทนาบุญเพราะว่าวันที่หนึ่งใช่ไหมคะหนึ่งตุลาคม
ใช่วันอาทิตย์นี้แล้วแหละอีกแป๊บเดียวเองนะ ใช่